ลูกค้าคนหนึ่งฉุนที่ร้านขายของชำไม่ขายเหล้าให้
เพราะว่าช่วงเข้าพรรษาขายเหล้าก็ผิดกฎหมายถูกต้องไหมฮะ
แต่ทีนี้ตัวลูกค้าเองนะฮะ
เอาทั้งมีดเอาทั้งปืนมาข่มขู่เจ้าของร้าน
แล้วทีนี้ครับเอาปืนทุบหัวเจ้าของร้านจนหัวแตก

ซึ่งเป็นเจ้าของร้านขายข้างเห็นเหตุการณ์เลยมาช่วยห้ามปราม
แล้วดาบตำรวจนายนี้ก็ถูกผู้ชายคนนั้นอารวาสใส่
จนดาบตำรวจ ใช้ปืน ยิงใส่คนร้ายหรือว่าตัวลูกค้านั้นจนเสียชีวิตนะฮะ
ก็เมื่อวานนี้นะครับช่วงช่วงค่ำแล้วนะฮะร้อยตำรวจโทยิงเบญจวรรณแก้วเขียว
รองสารวัตรสอบสวนสพเมืองยะโสธรรับแจ้งเหตุ
เมาอารวาสและใช้อาวุธปืนยิงกันมีผู้ได้รับบาดเจ็บ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณถนนโนนตานซอยบ่านางเจิมเขตเทศบาลเมืองยะโสธร
เจ้าหน้าที่ก็รุดไปในที่เกิดเหตุครับ
ที่เกิดเหตุนะครับก็พบชายคนหนึ่งสวมเสื้อสีน้ำเงินกางเกงขาสามส่วน
มีแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบชนิดที่บริเวณง่ามขาหนีบฝั่งขวา
นั่งคว่ำหน้าติดพื้นนะครับหายใจรวยรินในสภาพเลือดเนี่ยอาบเลยนะฮะ
ซึ่งทราบชื่อในเวลาต่อมาก็คือนายสาราวุฒิเนธหารหรือว่าหนุ่มมณีแดง

เจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างร่วมใจก็เร่งนำตัวนายสารวุฒิ
ผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลยะโสธร
แต่นายสารวุฒิทนพิษบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
จากการตรวจสอบบริเวณที่เกิดเหตุพบรอยเลือดเป็นทางยาว
ใกล้กับร่างผู้บาดเจ็บก็มีมีดสปาต้าและมีลำกล้องปืนไม่ทราบขนาดตกอยู่นะครับ
ใกล้กันภายในร้านขายของชำก็พบรอยเลือดตกอยู่ตามพื้น
ดอยู่ตามพื้นแล้วก็ร่องรอยการต่อสู้
แล้วก็ไม่ห่างจากที่เกิดเหตุนะครับ
พบนายสมรอุดรพันธ์อายุ สามสิบเจ็ด ปีชาวศรีสเกต

เพราะว่านายสมรถูกนายสารวุฒิ
ด้ามปืนตีจนหัวแตกครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ประถมพยาบาลนายสมร
เบื้องต้นนำตัวส่งโรงพยาบาลยะโสธรครับ
เรื่องนี้นะครับพันธ์ตำรวจเอกมังกรกวีกร
ภูมิกับการสพเมืองยะโสธร
ได้มีการสอบปากคำผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด
รวมถึงเปิดเผยผลการสอบปากคำคนนี้

เป็นอดีตข้าราชการตำรวจเกษียณอายุราชการแล้วนะครับ
แล้วก็เป็นเจ้าของร้านขายของชำ

โดยสอบเค้นอยู่นานนะครับดาบตำรวจสมพรถึงรับสาภาพ
บอกว่าผมเนี่ยเป็นคนยิงนายสารวุฒิผู้ตายแล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะฮะว่า
แต่เดิมทีนั้นผมกับผู้ตายอยู่บ้านใกล้กันกระทั่งก่อนเกิดเหตุ
มีนายสมรคนที่หัวแตกเดินมาซื้อของที่ร้าน
แต่เกิดทะเลาะกับผู้ตายตีกันจนนาย สมร ศีรษะแตกนะครับ
ตัวของดาบตำรวจเองจึงได้เข้ามาห้ามปรามแต่ปรากฏว่านายสาราวุธ
กลับไม่พอใจที่ผมไปห้ามปรามเขาก็เลยถือมีดสปาต้า
แล้วก็ถือปืนเข้ามาหาเรื่องกับผมจนเกิดการต่อสู้กันภายในร้านนะครับ
โดยนายสารวุฒิผู้ตาย ได้ยิงใส่ดาบตำรวจสมพรก่อนหนึ่งนัด

ดาบตำรวจสมพรเจ้าของร้านก็เลยใช้ปืนประจำตำแหน่งประจำของผมเนี่ยนะฮะ
ยิงใส่ผู้ตายไปหนึ่งนัดเพื่อป้องกันตัว
กระทั่งนายสารวุฒิวิ่งหนีออกมาล้มบริเวณข้างร้าน

เพราะว่าดาบตำรวจเขาเกษียณอายุออกมาแล้วใช่ไหม
แต่เขามีปืนส่วนตัวของเขาหนึ่งกระบอก
เขาก็เลยเอาออกมายิงนายสารวุฒิ
นายสารวุฒิก็วิ่งหนีออกจากร้านขายของชำของดาบตำรวจ
แล้วก็อย่างที่ตำรวจบอกว่าเลือดหยดเป็นทางยาว
กระทั่งไปล้มอยู่บริเวณข้างร้าน
แล้วก็บาดเจ็บสาหัสเจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลก็เสียชีวิตนะครับ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้คุมตัวดาบตำรวจสมพร
พร้อมทั้งให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตรวจหาคราบเขม่าวดินปืน
ก่อนแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ